อยากขายค่ะ ก็เลยได้ขายค่ะ รายได้ก็แล้วแต่วันค่ะ แต่
ตั้งแต่ที่ยังไม่มีเรื่องนี้ก็ได้แค่

ขายตามตลาดวันหนึ่งก็จะได้สอง
สามก้อน จะท้อหรือจะอะไรไง

ถ้าเขาด่าก็คำด่านั้นเป็นแรงผลักดันค่ะ

พอหลังอะเขาเห็นว่าเราไปปรึกษาใครอะไร

พ่อกับแม่ก็ให้คำปรึกษา
แล้วก็พาไปแจ้งความค่ะ

ครับ

หรือว่าคิดได้แต่ว่าเราก็พยายามทำให้คำบูลลี่หรือว่าคำดูถูกเป็นแรงผลักดัน
เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็เราสวยในแบบของเราเราหล่อในแบบของเรานะไม่
การขายของไม่ได้จำกัดว่าเราต้องหน้าตาดีขายสบู่ขายอะไร
คือขายเราขายอยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่ความซื่อสัตย์ของเราด้วยการขายของนะจ๊ะ